คุณผู้ชมมาที่เรื่องราวดราม่ากันดีกว่า

โพสต์แค่หนึ่งโพสต์รูปแค่หนึ่งรูป
ทำกันสะเทือนเลื่อนลั่นกันทั้งวงการเลย
นิ้วล็อกกันไปหลายคนสำหรับพี่หนิงปณิตา

ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่คิดว่าพี่หนิงเนี่ยจะเป็นคนเผยโฉมหน้าคู่กรณีด้วยตัวเอง
ซึ่งพี่หนิงค่ะระบุหลังจากที่โพสต์ว่า
เป็นเพราะมีคนนำภาพของหลานสาวไปโพสต์
อยากชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด

ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะตัวพี่หนิงปณิตาเองเนี่ยก็มีชื่อมาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการเวทีนางงามดังด้วย

ซึ่งก็มีสื่อมารอสัมภาษณ์พี่หนิงเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกัน
รวมถึงประเด็นฟ้องหย่าสามีคุณจินด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะตัวพี่หนิงเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
หลังจากร่วมเป็นคณะกรรมการก็เดินทางกลับทันที
โดยให้พี่ธัญญาค่ะมาสัมภาษณ์แทนค่ะ

เมื่อกี้เขารีบไปพัทยาค่ะ

ตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง

มันมีภาพหลานที่มันออกมา

แล้วก็อาจจะด้วยอารมณ์โมโห

มันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ ไม่ไหวแล้ว
ถ้าจะมีการฟ้องก็หนิงก็บอกว่า
ให้ฟ้องหนิงคนเดียวอย่าเอาคนอื่นมายุ่ง

ถ้ามีการพูดคุยหรือว่า

นิงก็ไม่อยากจะให้มันถึงขั้นนี้หรอก

ก็เลยต้องใช้เหมือนใช้สารช่วย ในเมื่อไม่ลงตัวก็ต้องใช้ข้อกฎหมายเข้ามาช่วย

กันต่อไปค่ะ ต่อประเด็นแทนเพื่อนไปแล้วนะ ถึงคิวพี่ธัญญาบ้างตอบประเด็นเรื่องตัวเอง วันก่อนหนูเห็นนะพี่ย่าโอ้โห เปรี้ยวนะ เปรี้ยวนะคลิป เนี้ยพี่ธัญ ญาแล้วพี่เป๊กสามีเนี่ยไปเที่ยวบาร์โฮส อืม นี่ หู ย
แวบแรกคิดว่าพี่ย่าแอบหนีเที่ยวหรือเปล่า

เขาไปคุมค่ะ
อันนี้แววมาว่าคุณสามีออกอาการห่วงด้วยนะ
หนุ่มเข้าใกล้พี่ธัญญาเลย
แต่ความจริงคนที่ต้องคุมความประพฤติที่สุดนะ

พี่ธัญญาเดี๋ยวก่อนพี่ธัญญาขอเคลียร์ตัวเองเลย
พี่ธัญญาเนี่ยประพฤติเนี่ยใครใครใคร
ใครใครใครใครใครควรจะคุ้มที่สุดไปดูค่ะ
ก็โอเคนะคะก็ไปเที่ยวบาร์โฮส

เพราะว่าถ้าอยู่ดีจะให้ไปเองก็คงไม่ได้ไป

เรามีเรื่องงานเป็นข้ออ้าง
ก็เห็นว่านักข่าวว่าอยากไปด้วยกันนี้

ครั้นจะไปเองโดยไม่ชวนพี่เป๊กก็กระไรอยู่

จะเห็นสุดท้ายพี่เป๊ก ได้หนุ่ม
ไม่หรอกมีแบบรุ่นน้องอะไรอย่างนี้

ถ่ายคลิปแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ อ๋อเป็นยังไงนะคะ บางทีแบบว่าเรื่องเพื่อนอาจจะ
ตอบได้แบบว่าไม่ ค่อยแบบว่าเออถนัดปากเท่าไหร่เอ อเดี๋ยว รอดูละกันแต่ เรื่องนี้เขาไปถ่ายซีลงซีรีส์นะ ลง่ ทุนมากเลยไปศึกษาดูงานก่อนให้ น้องๆไปศึกษาดูงานใน บาร์โฮสเลยนะอยาก ไป ค่ะ อ่าไว้ให้เพื่อนพูดเองดี กว่าค่ะ ใช ค่ะ เออ อ๋อ
ด้วยจังเลย แต่แจ๊กกะลีนเนี่ยตัวแทนเราไปแล้วนะ แจ๊กกะลีนไปแล้ว งาน แบบนี้กันซีนพวกเราแน่นอนแจ๊กกะลีน ไปศึกษาดูงานก่อนใคร เขาแหละ โอ้ยพี่เป๊กพี่เป๊กหอมแก้มน้องบาร์โฮสด้วยเหรอเมื่อกี้เออน่ารักทีเดียว ทักทาย เอฟ ซี ใน TikTok กันหน่อยนะคะ สวัสดีคุณนรีค่ะ คุณสุริพร